ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เป็นเรื่องของเด็กนักเรียนเหมือนกันนะฮะ เด็กนักเรียนมัธยมลงจากรถเมล์ ในกรุงเทพนั่นแหละไปเจอเด็กช่างอาชีวะ คือน้องเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ ไม่ใช่คู่อริด้วยสุดท้ายเนี่ยเข้ามาชกมาต่อยเขาแบบ เอาแบบดื้อๆเลยฮะ ดูนะครับ ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
รถเมย์มาจอดแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ จะมีเด็กนักเรียนมัธยม สองคนลงมาจากรถนะฮะเป็นน้องผู้ชาย
แล้วก็จะมีผู้ก่อเหตุเนี่ยเดินตามไป
นี่กล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะฮะ
เห็นว่าผู้ก่อเหตุเห็นไหมฮะผู้ก่อเหตุสองคนเนี่ย
ใส่ชุดนี่ไปถึงไปต่อยเขาเลยสองคนเห็นไหมฮะ
แล้วยังไม่หยุดนะฮะนี่เข้าไปต่อยเขาอีก
คือน้องคนนี้ที่โดนนี่อีกคนมาเตะแล้วไปต่อยคนนู้นด้วย
เพราะว่าโดนเข้าศีรษะทั้งนั้น แล้วตอนนี้อาการเนี่ย

เห็นไหมครับน้องเขาก็ลงรถเมย์มาตามปกติไอ้สองคนนี้เดินตามมา
จังหวะนี้ เห็นไหม คือมาต่อยเขาจากข้างหลัง
โอ้โหถ้าเก่งจริงเป็นลูกผู้ชายจริงต้องไม่ใช่อย่างนี้นะฮะ

ต่อยเขาจากข้างหลังนะครับเขาไม่ทันตั้งตัวเลยนะฮะ
แขวงปากคลองศาลเขตปากคลองศาลกรุงเทพนะครับ
พฤติกรรมของวัยรุ่นสองคนเนี่ย
ชั้นมัธยมสองคนที่ลงจากรถประจำทางนะครับ หลัง
จากต่อยเขาเสร็จทำร้ายเขาเสร็จ ตอนที่เดินจากไปเนี่ยแหมถ้านี่เดี๋ยวดูนะนี่เห็นไหม มีแบบเตะลม อ่าเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง จะได้เห็นพฤติกรรมความกลางของไอ้สองคนนี้นี่

ใช่ค่ะเพราะว่าจริงแล้วตามภาพในกล้องวงจรปิดมันเห็นหน้าชัดแหละ
ใช่นี่ทำร้ายเขามาแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ป้ายรถเมย์ที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ด้านหน้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์นะครับ
เจ้าของร้านบอกว่าวันเกิดเหตุวันนั้นปิดร้านตั้งแต่ห้าโมงเย็นไปรับลูกนะ
แต่ว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้หมดนะฮะ
เพราะว่าผู้ปกครองเข้ามาขอความร่วมมือ
ในการขอกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานดำเนินคดีกับคนที่ก่อเหตุ
ซึ่งเจ้าของร้านรถจักรยานยนต์เนี่ยร้านซ่อมรถเนี่ยนะฮะยืนยันว่า
เด็กนักเรียนชั้นมัธยมสองคนนี้ไม่ใช่เด็กเกเรนะฮะ
เขานั่งรถขึ้นรถไปเรียนเนี่ยตามปกตินะครับ
ไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใคร เราก็สงสารมันนะ
ส่วนพ่อของน้องเด็กนักเรียนมัธยมที่ถูกทำร้ายนะครับ หนึ่งในสองคนนะฮะคุณพ่อบอกว่าวันเกิดเหตุ ลูกสาวเนี่ยโทรมาบอก บอกว่าพี่ชายถูกทำร้ายแล้วถูกส่งตัวไปโรงพยาบาล ทีแรกเนี่ยไปโรงพยาบาลตากสินก่อนอาการหนักต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลกลางนะครับต้องเอ็กซเรย์สมอง หมอบอกลูกเจ็บหนักถึงขั้นสาหัส
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผู้ก่อเหตุสองคนนี้ ลงรถตามน้องมานะครับโดยขึ้นรถมาพร้อมกับน้องที่หน้าโรงเรียนสวนกุหลาบ
ครับ หลังจากนั้นพอลงเนี่ยก็ไปทำร้ายน้องกับเพื่อน นะครับ ครับผม
หลังจากที่ ทำเสร็จก็เดินกลับไปบ้านแบบสบายใจตอนที่ควบคุมตัวเขาหนึ่งในสองได้เนี่ย
เขายืนยันว่าไม่ได้มีเรื่องกันมาก่อนแต่ด้วยความหมั่นไส้ นะครับ
แล้วก็ชวนกับเพื่อนอีกคนนึงที่กำลังหลบหนีอยู่ตอนนี้ ลงมือ นะครับ
โดยที่ไม่ได้รู้จักหรือว่ามีปัญหาอะไรกับน้องเลย โอ้โหเหตุผลเพราะหมั่นไส้เนี่ยนะ
ใช่ ทำเขาเจ็บสาหัสขนาดนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมคือถ้าไม่ติดเรื่องข้อกฎหมายเนี่ย
อยากจะเปิดหน้าให้เห็นเลยนะไอ้ผู้ก่อเหตุสองคนนี้
จะได้รู้ว่าไอ้สองคนนี้ที่หน้าตาแบบนี้มันมีพฤติกรรมโอ้โหขนาดไหน
ตอนนี้จับได้แล้วคนหนึ่งยังเหลืออีกคนนึงนะฮะ
พ่อแม่ผู้ปกครองถ้าดูอยู่เนี่ย นำตัวไปส่งสอนอบุภารามหน่อย
คุณพ่อของน้องที่บาดเจ็บบอกว่าวิถีชีวิตลูกผู้ชายเนี่ยเอาละ
ชกต่อยมีเรื่องมีราวเนี่ยอันนี้ก็เป็นปกติที่เด็กจะเจอกันบ้าง
แต่มันไม่ใช่อย่างนี้ไงอันนี้คือลูกเขาไม่ได้ไปเกเรใคร
แล้วมาถึงเนี่ยมารอบทำร้ายแบบข้างหลังอะจากข้างหลังอะฮะ
ตำรวจจับได้หนึ่งคนนะฮะท่านผู้ชมครับบอกว่าทำไปเพราะหมั่นไส้
เหตุผลมันยิ่งยิ่งฟังแล้วยิ่งน่าโมโหค่ะ อีกคนยังจับไม่ได้นะครับ
ยังหลบหนีอยู่นะฮะส่วนอาการของน้องที่บาดเจ็บเนี่ย
ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะครับทั้งสองคนนะฮะ
แต่คนนึงเนี่ยเจ็บหนักเลยคือเขาลงไปยังใส่เขาไม่ยั้งแบบไม่หยุดเลย
โอ้โหขอให้น้องที่บาดเจ็บทั้งคู่อาการดีขึ้นหายไวนะคะ